เมาหนักจนไปเข้าบ้านของคนอื่น
แล้วก็ยังไปชกเจ้าของบ้านเขาด้วยคุณ

แล้วก็กล้องที่ทางเจ้าของบ้านเขาถ่ายคลิปไว้

คุณดูคนเมาจนไม่ได้สติ

เจ้าของบ้านชื่อว่าอะไร

ผมทำรถอะไรน้อง

พี่จะทำพี่จะทำอะไร

เรื่องอะไรไปหาเรื่องอะไรเขา

เขาเดินมาแคะรถผมก็เดินออกมาถามดี
เขาก็ว่าพ่อผมหาเรื่องเรา

มึงกวนกูก่อน

จนโดนเข้าให้นะฮะคือเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เป็นเหตุการณ์ชายคนหนึ่งมีลักษณะคล้ายกับเมามานะฮะ
แล้วก็ได้บุกเข้ามาที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับหกหนึ่งห้า ซอย สิบสี่
หมู่บ้านเคหะชุมชนศรีสะเกดโพนขาตำบลโพ

และคนเมาคนนี้พูดจาหาเรื่องกับคนที่อยู่ในบ้านนะครับ
จากนั้นเข้ามาจะทำร้ายชกต่อยเจ้าของบ้าน
ซึ่งคนที่อยู่ในบ้านป้องกันตัวครับ
ชกไปหนึ่งครั้งเข้าที่บริเวณคาง
ทำให้ผู้ชายคนเมาคนนี้สลบคาที่สิคุณ
ต่อมาก็มีญาติของคนเมาที่บุกรุกเข้ามาในบ้านหลังนี้
ได้มาเอาตัวของชายเมาเนี่ยกลับบ้านไปคุณและจริงๆบ้านอยู่ไม่ไกลกันนะบ้านอยู่ไม่ไกลกันนะฮะโดยนายจิรศักดิ์โสรเวชซึ่งเป็น
ผู้ถ่ายคลิปและนายชนะศักดิ์ยั่วจิตนะครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกแบบนี้
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม
ของวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่ภายในบ้านของพวกเขาแท้
มีชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบเก้าปีนะฮะคล้ายคนเมาเลย
เดินเข้ามาภายในบ้านของเขาแล้วก็มาขยับรถจักรยานยนต์ของเขาที่จอดอยู่
ทำอย่างกับเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะเจ้าของบ้านก็งงนะครับ
จากนั้นผู้ชายเมาก็ส่งเสียงเอะอะโวยวาย
อยู่ก็เอะอะโวยวายเองเจ้าของบ้านก็เลยออกมาดู
และพอพบว่าเป็นคนเมาก็เลยไล่ออกไปจากบ้านนะครับ
เพราะไม่รู้เข้ามาได้ยังไงแต่ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยไม่ยอมเลยนะฮะ
และยังพูดจาหาเรื่องแล้วก็ปรีเข้ามาชกตัวเจ้าของบ้าน
ศีรษะด้านหลังหนึ่งครั้งกลางลำตัวอีกหนึ่งครั้ง
ทีนี้เจ้าของบ้านคือนายชนะศักดิ์ก็เลยชกสวนไปหนึ่งครั้ง
เข้าที่บริเวณปลายคางเสยปลายคางสลบคาที่

และต่อมาทางญาติของคนเมาก็พาคนเมาคนนี้กลับบ้าน
อยู่ห่างกันประมาณสามหลังเท่านั้นเองคุณ
ตอนนี้คนถ่ายคลิปแล้วก็เจ้าของบ้านที่เสียหายเนี่ย
บอกว่าพวกเขาไม่ได้แจ้งความกับตำรวจแต่อย่างใดนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับวันต่อมาเนี่ยตำรวจต้องมาคุณ
คือตำรวจเห็นคลิปนะแม้ว่าเจ้าของบ้านจะไม่ได้แจ้งความก็ตามนะฮะ
แต่ตำรวจเห็นคลิปตำรวจสพเมืองศรีสเกต
มาที่บ้านเพื่อขอสอบปากคำเรื่องที่เกิดขึ้น
และเข้าใจว่าญาติของชายเมาคนดังกล่าวเนี่ย
ไปแจ้งความไว้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ญาติชายเมาเนี่ยอาจจะแจ้งความว่าชายเมาโดนสองคนนี้ทำร้ายร่างกายนะครับ
ซึ่งตัวนายชนะศักดิ์เจ้าของบ้านก็เล่าไปตามความจริงแหละฮะ
ให้ดูคลิปที่ถ่ายไว้เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์
จากนั้นทางตำรวจก็กลับไป
โดยไม่ได้ตั้งข้อหาไม่ได้จับกลุ่ม อะไรไป นะฮะเขาขู่พี่อะไร
และในเวลาต่อมานะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
อ้างตัวว่าเป็นน้าสาวของชายเมาในคลิป
โทรศัพท์เข้ามาขอโทษนายชนะศักดิ์กับเพื่อน
พร้อมทั้งบอกว่าชายเมาเป็นคนป่วย
ที่มีอาการจิตเวทต้องกินยารักษาอาการเป็นประจำเลย

จนเกิดอาการกำเริบเมาอีกต่างหากนะครับ

ทีนี้ครับถามว่าคุณชนะศักดิ์เจ้าของบ้าน

ไม่ติดใจนะคือไม่ติดใจเอาความตั้งแต่แรกแล้วล่ะ

แต่ก็อยากให้บ้านนู้นช่วยดูแลหน่อย